คุณผู้ชมมาดูเรื่องเกี่ยวกับการทลายบ่อนขนาดใหญ่
กลางเมืองโคราชกันหน่อย คราวนี้เนี่ยนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่
ฝ่ายปกครองเขาก็มีการสนที่กำลังกันไปจับกลุ่มไปทลาย
บ่อนนี้เจอนักพนันเนี่ยเกือบห้าสิบรายนะคะแล้วก็
เจอของกลางอีกเพียบเลยไปดูกันหน่อยค่ะสภาพภายในบ่อน
เนี่ยมันเป็นโกดังที่เป็นโกดังขนาดใหญ่อยู่ที่ถนนมี
โชคตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
นี่ตอนเข้าไปเนี่ยนะเจอนักพนันทั้งชายทั้งหญิงเลยกำลัง
เล่นพนันไฮโลเอยไพ่เสือมังกรเอยแตกตื่นตกใจค่ะ
ข้างในในพื้นที่กว้างขวางเลยนะฮะ ใช่ค่ะเพราะว่าเห็น
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรวมถึงทหารบุกเข้าไป
รวบตัวได้ทั้งหมด สี่สิบแปด คน แล้วก็ยึดอุปกรณ์การเล่น
พวกไพ่ลูกเต๋าชิปเงินสด หนึ่งร้อยหก ชุด เงินสด เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
แล้วก็ยังมีแหวนทองคำสิบห้าวงนะคะทีนี้พอหลังจากรวบตัวได้แล้ว
นักพนันทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพค่ะ ว่าพากันมาแอบเล่น
พนันในบ่อนขนาดใหญ่เนี่ยมานานกว่าสามเดือนแล้ว แล้วพอสอบถามว่ารู้
ไหมว่าข้อมูลของเจ้าของบ่อนนี้เป็นใครยังไงนักพนันก็ให้ข้อมูลแค่
ว่ารู้แค่ว่ามีนายทุนจากกรุงเทพมาเป็นเจ้าของบ่อนแล้วบ่อน
นี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม จัดเวรยามคอยสอดส่องดูแลต้นทาง
อย่างดีเลยนะคะแล้วนักพนันบางคนที่มาเล่นเนี่ยก็มีทั้งได้ทั้งเสียเป็น
หลักแสนนะคะรวมถึงที่บ่อนนี้เขามีโปรโมชั่นแถมแหวนทองคำอันนี้เป็น
รางวัลล่อใจด้วย แล้วก็โดนเจ้าหน้าที่ไปสืบทราบได้ หาเบาะแสนำไปสู่การ
ปฏิบัติการจับกลุ่มในที่สุดนะคะ ก็ควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดได้ ส่งให้
พนักงานสอบสวนสพจหดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันเล่นพนันไพ่
และไฮโลโดยผิดกฎหมายแล้วก็เดี๋ยวนำตัวดำเนินคดีต่อไปนะคะครับ